สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมีคนถามและกังวลกันเยอะ
ว่าสถานการณ์วันนี้มันจะนำไปสู่อะไร จะเกิดอะไรบ้าง
จะเกิดความรุนแรงไหม ยอมรับว่า ดูรูปการแล้ว
น่ากังวลอยู่ สองสาม จุดครับ บรรยากาศจุดที่หนึ่งคือ
ความเขม็งเกลียวระหว่างตำรวจกับผู้ชุมนุม มันส่อข้าวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แต่ผมคิดว่าในที่สุดจุดนี้เนี่ยนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
เขามีประสบการณ์เรียนรู้แล้วว่า ทำยังไงที่จะไม่ให้
การทำหน้าที่ของตำรวจกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียว เขาเรียนรู้แล้ว
เขาก็พร้อมที่จะยืดหยุ่น ผมได้คุยกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคน
ก็ไม่น่าห่วงตรงจุดนี้ แต่จุดของ สิ่งที่น่ากังวลตามมาก็คือ
การเขม็งเกลียวระหว่าง ความเห็นต่าง ความเห็นต่างระหว่าง กลุ่มผู้ชุมนุม
กับอีกหลายกลุ่ม ที่ทยอยออกมา ซึ่งบอกว่าจะมารอรับเสด็จส่งเสด็จในช่วงเวลาเย็น
แต่ว่าเขาก็มาเตรียมมาจองพื้นที่กันตั้งแต่เช้า
ไทยรัฐได้รายงานไปแล้วว่ามีกลุ่มอะไรบ้างที่ ที่เป็นกลุ่มความเห็นต่าง
และก็ได้แสดงท่าทีชัดเจนอย่างเช่นกลุ่มของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎ โพสต์ข้อความว่าจะมาปฏิบัติการเก็บขยะแผ่นดิน
อีกกลุ่มหนึ่งขาใหญ่เลยครับสุเทพเทือกสุบรรณ บอกวันนี้บ่ายโมงครึ่ง เชิญชวน สวมใส่เสื้อเหลืองร่วมรับเสด็จส่งเสด็จ
สถานที่ที่จะไปเจอกันก็คือบริเวณลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์
กลุ่มที่สามกลุ่มพุทธอิสระ
ที่นัดหมายไปรวมตัวกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้า
แต่ว่าเปลี่ยนแล้วครับมาเป็นสะพานมักขวานรังสรรค์
กลุ่มที่สี่ กลุ่มไทยภักดีของหมอวรงค์เดชกิจวิกรม
นัดหมายกันจะไปร่วมรับเสด็จ
อันนี้ก็จะไปหน้าวัดพระแก้ว
แล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของสสศิระเจนจาคะ
ที่ประกาศว่าจะนำประชาชนใส่เสื้อเหลือง
เห็นว่าจะไปกันประมาณตั้งห้าร้อยคนไปร่วมรับเสด็จ
สถานที่ ก็อยู่แถวแถวบริเวณถนนราชดำเนิน
การแสดงความเห็นต่างลักษณะอย่างนี้ เป็นธรรมดาครับ
เกิดขึ้นได้ดำรงอยู่แล้วก็ดับไปไม่มีปัญหาหรอก
แต่ว่าทุกฝ่ายจะต้องควบคุมคนของ ของตัวเองให้ได้
อย่าให้เกิดอารมณ์อย่าให้เป็นมือที่สาม
เมื่อกี้นี่สัญญาณก็ไม่เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่ว่า
กลุ่มคนเสื้อเหลืองขี่มอเตอร์ไซค์ ไปวนอยู่แถวแถวอนุสาวรีย์ที่
ที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาชุมนุมกันอยู่ดีที่ว่าตำรวจแยกออกมาทัน
ลักษณะอย่างนี้ มันทำให้เกิดน้ำพึ่ง หยดเดียวได้
มันทำให้เกิดการปะทะกันได้แล้วมันก็จะลาม
อย่าลืมนะครับว่า เหตุการณ์ชุมนุมในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
ยังไม่เคยมีการชุมนุมของคนเห็นต่าง มาอยู่ในที่บริเวณเดียวกันแบบนี้มาก่อน
หกตุลาก็มีความเห็นต่างระหว่างซ้ายกับขวา
ระหว่างกลุ่ม ขวาพิฆาตซ้ายซ้ายพิฆาตขวาความเห็นต่างกันทางความคิด
ฝ่ายทางขวาบอกว่าพวกชุมนุมพวกนักศึกษาเป็นคอมมิวนิสต์
แล้วก็ในที่สุดก็นำไปสู่การปราบปรามบาดเจ็บล้มตายหนีเข้าป่าเกิดวิกฤตทางการเมือง
แต่ว่า คนที่ไม่เห็นด้วยกับนิสิตนักศึกษาตอนนั้นมีครับ
แต่เขาไม่ไม่ไปเผชิญ ไม่เผชิญหน้ากันในบริเวณใกล้เคียงกัน
ฉะนั้น คราวนี้เป็นการชุมนุมที่คนเห็นต่าง ไปอยู่บนถนนเส้นเดียวกัน
ถึงแม้จะไม่อยู่ชิดติดกันแต่ว่ามันก็ล่อแหลมมาก
ถ้าคุมอารมณ์กันไม่อยู่และถ้าผู้นำของแต่ละกลุ่มไม่สามารถคุมของตัวเองคนของตัวเองได้อยู่
อันนี้อันตรายครับ อันนี้อันตรายผมคิดว่า สถานการณ์เนี่ย
ถ้ามันเป็นอย่างนี้โอกาสที่จะเกิดกรณีน้ำพึ่งหยดเดียว มันมีโอกาสเป็นไปได้

อย่าลืมว่า สถานการณ์ตอนนี้ต้องคิดอยู่ตลอดเวลาว่า ประเทศเราอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก เรื่องเศรษฐกิจ
เราเจอปัญหาโควิด เรายังไม่รู้ว่าสุดท้ายขึ้นมา มันจะนำไปสู่ความล่มสลายทางเศรษฐกิจขนาดไหน
มาตรการต่างๆที่คิดกันไว้จะเอาอยู่ไหม คนจะตกงานเพิ่มขึ้นไหมโรงงานจะปิดเพิ่มขึ้นไหม
ธุรกิจต่างๆจะย่อยยับไปมากกว่านี้ไหมยังไม่รู้ แล้วถ้าบ้านเมืองมันเกิดวิกฤตขึ้นมาอีก
มันจะซ้ำเติมสถานการณ์มันทำให้เอาไม่อยู่กู้ไม่ฟื้นแล้วประเทศไทยจะลำบาก
แต่ทั้งหมดนี้ ไม่ได้หมายความว่า เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ความเปลี่ยนแปลงนั้นมันควรจะเกิดยังไงล่ะครับ
ถ้าความเปลี่ยนแปลงนั้นนายกรัฐมนตรีลาออกยุบสภา อันนั้นถือว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงปกติในระบอบประชาธิปไตยไม่มีปัญหาหรอกครับ
แต่ถ้าการเปลี่ยนแปลงนั้น นำไปสู่ เกิดการปะทะกัน เกิดความรุนแรง เกิดการนองเลือด แล้วนำไปสู่การปฏิวัติรัฐประหาร
อันนี้แหละ คือความเปลี่ยนแปลงที่เราคิดว่าไม่ควรจะเกิด เพราะมันจะนำไปสู่ปัญหามันจะนำไปสู่ความยุ่งยากมากมายแล้วก็จะนำไปสู่ความเดือดร้อนกันทั่วประเทศเดือดร้อนกันทั้งแผ่นดินเลยครับ
ฉะนั้นสิ่งที่ตำรวจ ผู้ชุมนุม ฝ่ายคนที่เสื้อเหลือง ใส่เสื้อเหลืองไปวันนี้ จะต้องคิดตรงกันว่า
อย่า อย่ามีอารมณ์ อย่ายั่วยุ ทำอะไรต้องคิดว่าอย่าให้หมาดเบืองเดินไปถึงจุดจุดนั้น
เพราะบ้านเมืองไปถึงจุดนั้นโทษใครไม่ได้เลยครับ ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับประเทศ
และในที่สุดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับระบบเศรษฐกิจความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนทั่วไป
อันนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลมาก เป็นเรื่องที่น่ากังวลมาก
แล้วเรายังไม่รู้ว่า จนป่านนี้ กลุ่มผู้ชุมนุมที่เห็นต่าง เขาจะไปยังไง
ผมฟัง จากฝ่ายตุลาการวันก่อนอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญา
ที่ผมเคยเอามาเล่าว่าฟังแล้วก็สบายใจ ก็คือว่าทางฝั่งของศาลกระบวนการยุติธรรม
ท่านก็คิดเหมือนกันว่า ถ้าจะเอาคนไปคุมขังลงโทษ แล้วก็ทำให้เกิดการเรียกร้องดูเดือดรุนแรงขึ้น
นำไปสู่วิกฤตท่านก็บอกว่า ท่านจะไม่สุมไฟใส่ฟืนท่านจะชักฟืนออกจากกองไฟ
อันนี้ถ้าฟังตามนั้นก็แปลว่ากระบวนการยุติธรรม ทางตุลาการ
ท่านก็รู้ ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา ตำรวจจับ ศาลเอาไปขังมีความผิด
แล้วก็เกิดเหตุลุกลามบานปลายตามมาตั้งแต่สิบสี่ตุลา
ฉะนั้นคราวนี้จะเห็นว่า เมื่อคืนนี้ปล่อยตัวมาหมดยี่สิบคนเหลืออยู่คนเดียว
ซึ่งเป็นแกนนำซึ่งผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหา
ดูข้อหาที่ฝ่ายตำรวจตั้ง ก็เป็นกันไม่ใช่ไม่ใช่ข้อหาดูเดือด ข้อหาเรื่องพรบรักษาความสะอาดพร
ขัดขวางการจราจรพรบไม่ใช้เครื่องไม่ขออนุญาตใช้เครื่องขยายเสียงอะไรพวกนี้เป็นเรื่องเล็กทั้งสิ้น
ก็แปลว่าตำรวจก็รู้ว่ายังไม่ควรแจ้งข้อหาสำคัญ

ฉะนั้นถ้าทุกฝ่าย นั่งลงแล้วคิดเหมือนเหมือนกันไตร่ตรองเหมือนเหมือนกัน
สถานการณ์ ไม่น่าจะนำไปสู่ความรุนแรง ไม่น่าที่จะนำไปสู่เกิดวิกฤต
และไม่น่าที่จะนำไปถึงขั้นที่เรียกว่า จะต้องมีการปฏิวัติรัฐประหาร
เราเดินทางมาไกลแล้วครับเราผ่านพ้นความยุ่งยากมาเยอะแล้ว
เราไม่ควรจะเดินกลับไปหาความยุ่งยากอีกทีหนึ่ง
แต่ทั้งหมดเนี่ยขีดเส้นใต้อีกทีหนึ่งว่าไม่ได้แปลว่าไม่ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่ได้
การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ครับแต่ว่ามันต้องเกิดขึ้นบน ไม่ใช่ภาวะวิกฤตของประเทศ
ฉะนั้นวันนี้ต้องตามดูต่อไปไทยรัฐเขาก็จะรายงานเป็นระยะระยะ
แล้วเราก็จะได้รู้ว่าสุดท้ายเรื่องนี้มันจะจบยังไงครับคุณบุ๊คครับคุณมิ้นครับ